ปกคลุมคือไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพ
ปริมณฑลต่างจังหวัดและเกือบทุกภาคเลย
มีรายงานเรื่องของคุณภาพอากาศมา
เขาบอกว่าถ้าเป็นกรุงเทพนะกลายเป็นเมืองในฝุ่นแล้วคุณ
อาคารบ้านเรือนต่างมองไปไกลแทบมองไม่เห็นตึกแล้ว
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไปทางอายุทยา
ไปทั้งสมุทรสาครและสมุทรสงครามและกรุงเทพ

ไม่มีที่ไหนอากาศดีสักที่เดียว

ก็นี่แหละฮะเกิดขึ้นในแทบจะทุกจังหวัดเลยคุณผู้ชม
ถ้าตรวจสอบเรื่องของคุณภาพอากาศในหลายจังหวัดนะ
ซึ่งเป็นเว็บของไทย
ถ้าเราไปดูก็จะเห็นพื้นที่สีส้มพลึบไปหมดเลย
ส้มคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ

แล้วก็มีการประเมินเรื่องของคุณภาพอากาศต่างจากของบ้านเรา

สีส้มที่เราเห็นในแผนที่ประเทศไทย

เพราะว่าตามหลักสากลเขาบอกว่า
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเท่านี้จะเป็นสีแดง
แต่ของไทยคนละแบบกันวัดกันคนละแบบ
ถ้าดูเว็บไซต์ไทยมันก็จะดูหย่อนหน่อยนะ

แต่ถ้าดูเว็บไซต์ต่างชาติไม่ได้เลยเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ
โดยนายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าสาเหตุของการเพิ่มขึ้นของค่าฝุ่นละอองในวันนี้
ยังคงเกิดจากภาวะลมสงบอันนี้ในพื้นที่กรุงเทพและภาคกลางนะครับ
คือภาวะนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนของวันที่ สิบเก้ามกราคม
ต่อเนื่องถึงเช้าในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ทำให้การกระจายตัวของฝุ่นละอองยังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่
ประกอบกับสภาพความกดอากาศในพื้นที่ประเทศไทยเมื่อคืนที่ผ่านมา
ในระดับต่ำหนึ่งกิโลเมตรซึ่งปกตินะไอ้ฝาชีเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าสามกิโลเมตร
แต่คราวนี้ไอ้ฝาชีที่มันมาครอบอากาศในกรุงเทพมันลงมาต่ำแค่หนึ่งกิโลเมตรเอง
ทำให้ฝุ่นไม่สามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้มากกว่านี้แล้ว
แล้วก็ยังคงมีการสะสมตัวของฝุ่นละอองตั้งแต่เมื่อวานก่อน
ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าของวันนี้และเพิ่มสูงขึ้น
คือตอนนี้ยิ่งพูดยิ่งคันไปหมดเลยค่ะ
คุณอรัชพรมาบ่นให้ฟังตลอดเลยคันหน้าคันแขนคันตัว

เดี๋ยวก็ผื่นขึ้นเป็นปื้นบ้าง

คนเป็นบางคนถึงขั้นจมูกเลือดออกกันมาแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะอันนี้เรื่องใหญ่ถึงสุขภาพจริง

เลือดออกบ้างเด็กปากบวมบ้าง
ยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีเลย
คุณลิเดียนักร้องเนี่ยตาแดงบ้างนะครับ
ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ

สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกจัดชุดตรวจสอบรถยนต์
เพื่อต้องการลดมลพิษทั่วประเทศ
พบว่าพบรถควันดำกว่า สองพัน คัน นะครับ
ก็ตอนนี้มีการตรวจแล้วแล้วก็จับแล้ว
แล้วก็ห้ามใช้รถควันดำทันทีเลยนะ ยี่สิบเก้า คันไปแล้ว
ออกใบเตือนไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคัน
ฝากไปยังประชาชนหากรถของท่านควันดำ

หรือหากใครก็ตามพบเห็นรถคันอื่นควันดำ
แจ้งผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร
รับเรื่องร้องเรียน หนึ่งห้าแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ

เอาไปดูกันหน่อยค่ะคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ริมถนนสามเศษเขตพระนครค่ะ

ไปสอบถามความเห็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นกันหน่อย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ารับรู้ได้ด้วยสายตานะ
ด้วยตาเปล่าก็เข้าใจทันทีว่าค่าฝุ่นละอองสูงลิฟต์
เพราะว่ามองระยะไม่ไกลมากก็แทบจะไม่เห็นตึกแล้วค่ะ
และหลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า
ไม่เห็นมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารหรือการแก้ปัญหาที่จริงจังจากรัฐบาลเลย
อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาหน่อยได้ไหม
เพราะนี่มันคืออันตรายถึงชีวิตและการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพ
รัฐบาลช่วยแบบมาหันสนใจในเรื่องฝุ่นมากกว่าเดิม
เพราะว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายของคนในกรุงเทพก็เริ่มแย่ลงแล้ว
ค่ะก็รู้สึกว่ามีการแสบจมูกเวลาใส่แมสก็มีรู้สึกคัน
แล้วก็เหมือนว่าบางคนที่แบบแพ้จริงค่ะหน้าก็จะเริ่มแดง
ถึงจะไม่มีเรื่องฝุ่นแค่ควันพิษนี่ก็เลวร้ายสำหรับประชาชนแล้วค่ะ

กลัวเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ใส่ชั้นเดียวน่าจะไม่อยู่ต้องสองชั้นขึ้นไป
เพราะว่ากลับบ้านนี่แสบจมูกบางทีก็เป็นคันมาก
มีแต่ข่าวแต่ไม่เห็นมีข่าวแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เลยครับ
มีแต่ปล่อยไปไม่มีว่าจะแก้ปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เคย

หน้ากากอย่างนี้เขาควรจะแจกให้กับ ใช่
หน้ากากนี่เขาควรจะแจกแจกให้
เป็นบางส่วนเป็นบางกลุ่มที่มีคนเยอะอยู่ด้วยกันอย่างนี้น่าจะมีแจกบ้างครับ
ไม่ใช่ว่าให้ประชาชนนี้หาซื้อใช้กันเองอย่างนี้

นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาเชียงใหม่เย็นนี้ฝุ่นเยอะครับแสบจมูกเลยครับ
ลำลูกกาก็เยอะเหมือนกันเห็นคุณผู้ชมส่งไลน์มาเมื่อสักครู่

เมื่อเช้ามีการแชร์ภาพของตึกราบ้านช่องในกรุงเทพ
ไหนหาตึกใบหยกสิหาเจอไหม?

ตึกหายนะฮะแล้วเขาใช้การวาดเส้นสีแดงแทนตึกดังกล่าว
เออน่ากลัวไม่น่ากลัวล่ะเขาบอกแบบนี้
ไม่ได้เบลอฝุ่นเลยคุณ
จริงตึกใบหยกเนี่ยมันต้องเป็นตึกแบบนี้

คุณคันอีกแล้วเหรอแต่ตึกหายไปเลย

ขณะที่บริเวณเหนือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพบปรากฏการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุมไปทั่วบริเวณ
คุณดูเยอะขนาดไหนนะครับ
ต่างจังหวัดบ้างเราก็ต้องเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด
บอกว่าวันนี้มีรายงานเรื่องคุณภาพอากาศ
ที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกัน
คืออยู่ในเขตสีส้มนะฮะอำเภอเมืองนครปฐมอำเภอกระทุ่มแบน
อำเภอเมืองสมุทรสาครอำเภอพระประแดงและอำเภอเมืองอำเภอบางสาวธง
จังหวัดสมุทรประการและอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
รวมถึงอำเภอบางกรวยอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีอันนี้ปริมณฑล
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
อำเภอเมืองขอนแก่นและอำเภอเมืองนครราชศรีมา
อันนี้เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ภาคเหนือนะครับก็ที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ห้องศร
เชียงรายพยาวแพร่น่านตากลำพูนลำปาง
ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือที่จังหวัดตากนั่นเอง
ถามว่านายกรับรู้ไหมวันนี้ว่าประชาชนบ่นกันเยอะ
นายกก็บ่นอุบเหมือนกันหนักใจถูกวิพากษ์วิจารณ์
คือนายกลงพื้นที่นราธิวาสพูดคุยกับคนนราธิวาส
แต่พูดถึงเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กทั่วประเทศ
บอกว่าก็ต้องยอมรับปัญหาต่างหลายอย่างเกิดจากประชาชน
แต่เราจะโทษประชาชนไม่ได้
ก็ต้องอยู่ที่การบูรณาการร่วมมือกันแก้ไขปัญหา
จะใช้กฎหมายทำ บังคับอย่างเดียวก็ไม่ได้อีก
อย่างเช่นเผาวัชพืชจะไปจับเนี่ยก็ไม่ได้อีก

นายกบอกคนแข็งแรงก็จะรอดไป
แรงผมยังพอรอดได้ เออแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะคะ คือต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชน เราก็ต้องไม่ทำกิจกรรมหรือไม่ทำอะไรที่มันส่งเสริมให้มันเกิดฝุ่นควันพิษเพิ่มขึ้นด้วย

ก็ต้องพยายามหามาตรการแก้ไขระยะยาวให้ได้ล่ะค่ะ

เขาจะเสนอ สิบแปด มาตรการเข้มเข้าครม.ไม่รู้ครม.จะมีมาตรการไหน
ออกมาบังคับใช้อันไหนต้องใช้
อันไหนแนะนำให้ใช้หรืออันไหนควรใช้